วันนี้ขอชวนคุณผู้ชมมาทำบุญเสริมบารมีกันถึงจังหวัดนครนายก เพราะมีสถานที่แห่งหนึ่งเขาบอกว่ามีองค์เทพสายจีนอันศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะมากมาย ที่ผู้คนกล่าวขานว่าใครมาก็เฮงอยู่บ่อยครั้ง
ที่นี่คือพุทธสถานจีเต็กลิ้มที่เห็นแล้วต้องร้องโอ้โหเพราะว่าเหมือนยกเมืองจีนมาไว้ตรงหน้าเลยทีเดียว
พุทธสถานแห่งนี้สร้างตามแบบสถาปัตยกรรมจีนตามคติความเชื่อของมหายานโดยใช้หลักห่วงจุ้ย

ศาสนาไทยจีนให้ประชาชนเข้าใจมากขึ้น
และไฮไลท์สำคัญของที่นี่คือต้องมาขอพรต่อเทพเจ้าแห่งโชคลาภหรือองค์ไฉสิงเอี๊ยะ
องค์ไฉสิงเอี๊ยะภายในพุทธสถานจีเต็กลิ้มประดิษฐานในปางมหาเศรษฐีชัมพลที่ถือว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอีกด้วย
แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เพราะว่าคุณเอ ผู้ดูแลพุทธสถานจีเต็กลิม เขาจะมาบอกไฮไลท์สำคัญสำคัญที่คุณผู้ชมมาแล้วไม่ควรพลาด ว่ากราบไหว้ขอพรที่ไหนแล้วเฮงบ้างค่ะ
พุทธสถานจีเล็กลิ้มจังหวัดนครนายกนะคะ ก่อตั้งเริ่มแรกมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ จนถึงปัจจุบันนี้รวมคร่าวๆแล้วก็ประมาณเข้าปีที่ สิบห้า และ สิบหก นะคะ
และสำหรับทุกท่านที่มาไหว้พระขอพร เราจะแยกเป็นสองฝั่งนะคะ อีกฝั่งหนึ่งจะไหว้ทั้งหมด เก้า วิหาร เก้า มงคลนะคะ
แล้วก็อีกหนึ่งฝั่งก็จะเป็นมหาอุทยานโชคลาภชัยสิงเอียะองค์ที่ใหญ่ที่สุด
ถือเป็นศูนย์ส่งเสริมพุทธศาสนาไทยและจีนให้กับประชาชนที่เข้ามาสักการะขอพรได้เข้าถึงศาสนามากยิ่งขึ้นค่ะ
และที่แรกที่คุณเอแนะนำก็คือลานรับพลังหยินหยางอันศักดิ์สิทธิ์โดยจะมีรูปหยินหยางอยู่ตรงกลางลานเมื่อมาถึงให้ลองใช้ฝ่าเท้าวางสัมผัสไว้คนละฝั่ง
และคุณจะรู้สึกถึงพลังจากสีดำที่มอบพลังร้อนและสีขาวที่ให้พลังเย็นที่จะช่วยเรื่องการปรับสมดุลธาตุให้กับร่างกายของเรานั่นเองค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งที่ที่ไม่ควรพลาดนั่นก็คือ วิหารเทพสถิตของเทพเจ้ากวนอู ผู้เป็นเทพแห่งความซื่อสัตย์คุณธรรมและเมตตา
ใครมาแล้วต้องมากราบไหว้ขอพรในด้านการงาน
ไฮไลท์สำคัญอีกหนึ่งที่ก็คือ

หรือเจ้าชะตาชีวิตของมนุษย์และสรรพสัตว์
ให้ปลอดภัยจากอันตราย
เมื่อมาแล้วต้องมากราบไหว้
ฝากชีวิตและดวงชะตาไว้

ทำแล้วดีเพิ่มพลังชีวิต
ให้มีความสว่างสวัยตลอดปี
อีกหนึ่งวิหารอาคารโชคลาภแห่งนี้
ยังมีองค์ไฉสิงเอี๊ยะองค์หยก

คนนิยมมากราบไหว้ขอพร
เพื่อขอโชคขอลาบอีกด้วยค่ะ
สุดท้ายไฮไลท์สำคัญที่พลาดไม่ได้เลย
คือมหาอุทยานโชคลาภชัยสิงเอี๊ยะปางมหาเศรษฐี
ที่นี่ให้พรทางด้านการเงินธุรกิจการค้า

มีกำไรเพิ่มผลพูนทวี

เพื่อตอกย้ำความโด่งดังในหน้าที่การงาน
และชื่อเสียงให้กังวานกว้างไกลมากกว่าเดิมค่ะ
เรียกได้ว่าครบเครื่องเรื่องการขอพรเลยล่ะค่ะ
เพราะใครมีปัญหาไม่สบายใจด้านใด
ก็สามารถที่จะมากราบไหว้องค์เทพที่พุทธสถานแห่งนี้ได้
ตั้งแต่เรื่องดวงชะตาการงานการเงินโชคลาภได้ทั้งนั้น

ไม่รู้ว่าควรจะเดินไปไหว้ที่จุดไหนก่อน
เพราะที่นี่มีเจ้าหน้าที่คอยดูแล
พร้อมแนะนำการไหว้ขอบูชาอยู่ทุกจุด
ใครสนใจก็เดินทางกันมาได้นะคะ
พุทธสถานจีเต็กลิ้มอยู่ถนนเส้นรังสิตนครนายก

ให้ตรงไปตามทางหลวงหมายเลข
ประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตร
จะพบทางแยกเข้าพุทธสถาน
เปิดทุกวัน เจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาค่ะ